เจอตั๊กแตนตัวนี้มาจากไหน

เห็นมาเกาะอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีเลยตอนเช้า

แล้วเราพอจะรู้ไหมว่าเขาเรียกว่าตั๊กแตนอะไร?
เห็นเขาเรียกว่าตั๊กแตนกิ่งไม้อะค่ะ
แต่ว่าตัวมันใหญ่กว่าปกติ
มันเป็นตั๊กแตนหายากไหมอะ น่า
หายากค่ะ เพราะไม่เคยเห็นเลย
แล้วนี่เราจะทำยังไงต่อไปอะ
เอาไปปล่อยค่ะ

ใช่ค่ะ
ลองถามหลายๆคนไหมว่าเคยเห็นไหมตั๊กแตนหนัง
ลองถามแล้วค่ะ เขาก็บอกว่าไม่เคยเห็น

ก็คือมันมีตัวเล็ก ใช่

ยเจอแต่ตัวเล็กๆกัน แต่อันนี้มันเหมือน
หมดมันหายไปข้างหนึ่งใช่ปะ ใช่ค่ะหายไปข้างหนึ่ง ถือเป็นถือเป็นสัตว์ที่แปลกไหมเนี่ย

ตอนแรกเห็นเนี่ยคิดว่าเป็นกิ่งไม้หรือว่าอะไร คิดว่าเป็นกิ่งไม้เกาะ

ตั๊กแตน ขยับได้